รู้ทำไมยิงกันทุกวันจริงจริงค่ะเรื่องนี้ก็โอ้โหยิงกันตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนเลยนะคะเมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาที่สารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีเหตุผู้ชายคนนึงเขาไปยิงผู้ชายอีกคนนึงอาการปางตายนะ
ยิงเสร็จวิ่งเข้าไปหลบในบ้านแล้วก็ยังมีปืนอยู่ไง
ตำรวจก็ล้อมพยายามจะเจรจาเกลี้ยกล่อมว่าออกมามอบตัวเถอะ
ออกมามอบตัวเถอะไม่ยอมออกสุดท้ายถึงขั้นดวนปืนกันเลยกับตำรวจนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพจังหวะที่ตำรวจก็ดวนปืนกับคนร้ายตำรวจต้องใส่เสื้อเกราะเลยอะค่ะ
เนี่ยค่ะเมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
ตำรวจใส่เสื้อเกราะเลยนะที่เห็นตามภาพเนี่ยนะคะ
ที่ยิงเข้าไปในบ้านเนี่ยค่ะพันธุ์ตำรวจเอกบัญชาอินถา
ผู้กำกับสพสารพีจังหวัดเชียงใหม่ ยิงปืนโต้กับคนร้าย
คนร้ายหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วคนร้ายก็มีปืนด้วย
คนร้ายคือนายเกรียงไกรสุกัณฑาอายุสี่สิบสามปีเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถบรรทุกค่ะ
เข้าไปหลบอยู่ในบ้านหลังนี้ครับที่เข้าไปหลบก็เพราะว่าเมื่อช่วงเย็น
นายเกรียงไกรเพิ่งไปก่อเหตุยิงนายสุริยนต์อาจเมืองอายุห้าสิบแปด
เป็นเจ้าของโรงงานทูบที่โรงงานทำทูบหอม
ไปยิงถึงโรงงานเขาเลยนะคะเลขที่แปดสิบเจ็ดหมู่หกที่อำเภอสารพี
แล้วก็นายสุริยนต์เนี่ยถูกยิงเข้าที่หน้าหนึ่งนัดอาการสาหัส
กู้ภัยรีบส่งโรงพยาบาลสารพีอาการสาหัสมากต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
นายเกรียงไกรพอยิงนายสุริยนต์ที่โรงงานยิงเข้าหน้าจนเขาอาการสาหัสเนี่ย
ตัวเองก็วิ่งหลบไปในบ้านของตัวเองบ้านเขาทำเป็นอู่
อยู่ห่างจากโรงงานทูบที่เกิดเหตุสองร้อยเมตรเจ้าหน้าที่ปิดล้อมตั้งแต่เย็นแล้วค่ะ
เกลี้ยกล่อมแล้วนะคะก่อนที่จะยิงกันตามภาพเมื่อสักครู่นี้
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมเกลี้ยกล่อมให้ญาติมาช่วยคุยพยายามจะบอกเออมอบตัวเถอะ
ตัวเถอะเกลี้ยกล่อมอยู่สามชั่วโมงกว่าเกือบสี่ชั่วโมงไม่เป็นผล
พันธุ์ตำรวจเอกบัญชามาเจรจาให้คนร้ายมอบตัวแต่คนร้ายยิงปืนลงมาจากชั้นสองเนี่ยค่ะ
ชั้นสองของบ้านหลังนี้ครับยิงปืนใส่พันธุ์ตำรวจเอกบัญชาแล้วกระสุนเฉียวข้างตัวตำรวจไปนิดเดียวอะ
อืม ตำรวจก็เลยต้องยิงปืนตอบโต้กันตามภาพที่เห็นไปตอนแรก
ยิงปืนโต้กันอยู่ประมาณสักนาทีนึงได้นะคะ แล้วเสียงปืนก็เงียบลงนะคะ ครับ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บก็ประเมินสถานการณ์นะคะเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้เจ็บ
แต่คนร้ายถูกยิงหรือเปล่าตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลเพิ่มมา
แต่ก็มีการตรวจสอบประวัติคนร้ายมาให้นายเกรงไกรเนี่ยค่ะ
เคยมีประวัติถูกจับข้อหาเสพยาเสพติดเคยถูกส่งตัวไปบำบัด
ยังไม่รู้สาเหตุหรือมูลเหตุจูงใจที่ไปยิงเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของโรงงานทูบนะคะ
แต่เบื้องต้นนะตอนนี้คือเสียงปืนสงบแล้วตำรวจเจ้าหน้าที่ไม่บาดเจ็บอะไร
ส่วนนายเกรียงไกรเองเดี๋ยวดูความคืบหน้า ก็กำลังล้อมบ้านอยู่
ใช่ค่ะอ่าเสียงปืนเงียบไปแล้วครับอืมอ่า
ก็ต้องรอเคลียร์พื้นที่แล้วฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับใช่ค่ะ